แล้วเขาไปเอาสุนัขหลังอานมาเลี้ยงไว้สองตัว
แล้วเขาบอกว่ามันดื้อมันชอบกัดทำลายทรัพย์สิน
สุดท้ายเอามันออกมาทิ้งไว้แบบนี้
แล้วมันไม่ได้กินข้าวมานานมากแล้ว
แล้วทิ้งอยู่แบบเนี้ยสองตัวคุณผู้ชมชาวบ้านก็แบบ
ทำยังไงดีอะมีคนถ่ายคลิปนี้มาลงเอาไว้ครับ

มันน่ากลัวไงคือเด็กเอ่ยคนแก่เอ่ย

เอาจริงนะคุณผู้ชมใครที่คิดจะเลี้ยงสัตว์
ต้องเลี้ยงไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข

หรือเขาทำตัวไม่น่ารักแล้วเอามาปล่อยทิ้งไว้

คุณผู้ชมนะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรในพื้น

สองตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง

เจ้าของไม่เปิดประตูให้ครับชาวบ้านเขาบอกว่า
ตัวนี้ถูกเจ้าของเขาโมโหเพราะมันดื้อทำลายข้าวของในบ้าน
ก็เลยไล่ออกมานอกบ้านไม่ให้กินไม่ให้อยู่ตากแดดตากฝนมัน
ก็เลยไปอยู่ตามป่าละม้อข้างทางเวียนไปคุ้ยขยะบ้างรอคน
เอาของให้มันบ้างนะเพื่อหวังให้เจ้าของบ้านเนี่ยนะมัน
คงรอเจ้าของบ้านยกโทษให้มันแล้วให้มันเข้ากลับเข้าไปใน
บ้านแต่ไม่เป็นผลเพราะเพราะมันอยู่อย่างนี้มาสองสัปดาห์แล้ว
ครับมันเริ่มป่วยมันเริ่มอ่อนแรงและตากแดดตากฝนแล้วก็
ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับนะฮะสุดท้ายชาวบ้านเขาสงสารก็
เลยไปคุยกับเจ้าของมันให้แต่กลับบอกว่าใครอยากเอาก็เอา
ไปเลยเขาไม่เอาแล้วแต่ชาวบ้านไม่กล้าเอาไปเลี้ยงเพราะไม่
รู้ว่าจะโดนข้อหาแบบลักทรัพย์ไปเอาหมาเข้ามาหรือเปล่าอะไร
แบบนี้ชาวบ้านก็เลยพากันแจ้งไปยังมูลนิธิรักสัตว์ภาค
เหนือบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วคือชาวต่างชาติเขา
ขังสุนัขเอาไว้ในกรงแล้วกลับต่างประเทศไปนะจึงเข้าไป
ช่วยเหลือแต่เคยถูกว่าจะฟ้องข้อหารักทรัพย์เนี่ยเจ้าของ
บ้านนี้แหละนะฮะซึ่งคาดว่านี่น่าจะเป็นเคสเดียวกัน
ดังนั้นแนะนำให้ชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีไปลงบันทึก
ประจำวันไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ให้สุนัขอ่าเจ้าของเขาเนี่ย
ยินยอมที่จะให้มูลนิธิเอาไปเลี้ยงหรือยินยอมที่จะยก
ให้คนอื่นจะได้ไม่โดนคดีความข้อหารักทรัพย์ต่อไป
สงสารมันจังเลย